พาไปดูอีกหนึ่งหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ
พระเอกร้อยล้านค่ะโอบโอบนิธินั่นเองนะคะ
ล้านแล้วเหรอแสงกระสือเนี่ยทะลุร้อยล้าน

เป็นหนังไทยที่หลายคนบอกว่าโอ้โหม้ามืด
ม้านอกสายตาแต่ท้ายที่สุดก็โอ้โหทะยานรายได้
พิสูจน์กันไปแล้วนะคะกับความสามารถของ
น้องนักแสดงรวมไปถึงความเข้มข้นของภาพยนตร์เรื่องนี้
ทะลุไปแล้วค่ะหนึ่งร้อยสิบล้านนะคะเจ้าตัวเนี่ยแฮปปี้สุดเลย
หลังจากที่ลุยถ่ายกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยค่ะ
ส่วนสงกรานที่ผ่านมาแม้ว่าเวลาจะน้อย
แต่เจ้าตัวก็ไม่ลืมพาแฟนสาวน้องมะปรางอลิสา
ไปหวานสู้ดอกซากุระที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ ดีใจเพราะว่าดีใจที่หนังไทยได้ออกไปฉายต่างประเทศแล้วก็อยากจะให้คนอื่นเนี่ยได้ดูแล้วก็ถือว่าเขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมบ้านเราด้วย ตอนนี้ยังครับผมเพราะว่า หนังติดต่อมาไหมคะหลังจาก
นี่เป็นช่วงเหมือนกับว่าเพิ่งถ่ายทุกอย่างเสร็จอันนี้ก็แบบต้องเบรกตัวเองก่อน ครับ สามวันเองครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบพักผ่อนก็ได้ไปหา inspiration ใหม่ ไปญี่ปุ่นมา เป็นไงบ้างคะ กับมะปรางด้วย เป็นไงบ้างคะสวีทไปสามวัน ๆ ก็ก็ปกติครับผม อืมเขาก็หวาน
ก็ปกติครับผม